โอ้โหชาวบ้านชาวกรุงเก่าเขาภาวะเลยนะฮะ
เขาแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าในคลองมันมีจราเข้

เจ้าหน้าที่มาดูหน่อยมันน่าจะตัวยาวสองเมตรแน่
โอ้โหคุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการนี่ครับ
ไปดักรอไปรอคอยจอราเข้ตัวนี้ให้มันโผล่ขึ้นมาจากน้ำ
โอ้โหคุณแล้วดูสินี่คือต้องเอาโดรนบินขึ้นเลยนะ
แล้วเจอมุมนี้ตอนที่เจอจะไปจับมันก็หายไปไหนก็ไม่รู้
ผมขนลุกเลยสุดท้ายมันโผล่มันแหวกไหว้

ชาวบ้านบอกโอ้โหนี่แหละตัวที่เราเจอนี่แหละ
เจ้าหน้าที่เอาไงดีจับมาให้หน่อย
คุณผู้ชมฮะนี่ฮะตรงคลองขวดฮะ
คลองตรงนี้คลองขนาดใหญ่นะกว้างประมาณห้าเมตร
เชื่อมต่อกับแม่น้ำลบบุรีและแม่น้ำป่าศักดิ

อำเภอพระนครสิทธิยาจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
ตรงนี้เนี่ยโอ้โหกอวัชพืชขึ้นเต็มคลองเลย
ชาวบ้านที่ออกหาปลาเนี่ยบอกว่าไปพบจราเข้นะ
มันไม่ใช่ตัวเงินตัวทองแล้วมันจอราเข้ยาวประมาณสองเมตร
ว่ายอยู่กลางคลองก่อนที่มันจะดำน้ำหายไป
เราเจอด้วยสายตาเราไม่สามารถถ่ายได้ทัน
แต่เจ้าหน้าที่ฉันยืนยันว่าฉันเจอจริง
ริง นะครับ ใช่ชาวบ้านที่เห็นจระเข้นะ เจอ จริงๆตัวเป็นๆ
คนแรกก็คือคุณลุงสุนทรวิบูรณ
คุณลุงเล่าให้ฟังบอกว่าเช้าเมื่อวานเนี่ยนะ
ลุงนะก็มาลงน้ำเนี่ยนะลุงก็มาทำหาปลาอะไรเรื่อยเปื่อยนะ
กำลังพายเรือไปเก็บรอบที่ดักปลาไว้
โอ้โหมันโผล่ขึ้นมาแล้วฮะลอยมาใกล้เรือเลย
ลุงทำไงดีพายเรือกลับเข้าฝั่งสิฮะ

ในอำเภอวิทยาเขียวรอดพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่

นำเรือสามลำออกหาจราเข้ตัวนี้
แล้วก็หาระดับน้ำตอนนี้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น
เพราะว่าน้ำมันเกือบล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน

อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้กลัวว่าจราเข้มันจะหลุดไปที่บ้านเรือนประชาชน
แจ้งเตือนชาวบ้านก่อนบอกว่าระวังด้วยนะฮะมีจราเข้จริงนะฮะ

เมื่อวานเย็นจนกระทั่งหัวค่ำจนกระทั่งเที่ยงคืน
เจ้าหน้าที่ต้องทำงานให้แบบเงียบที่สุด

คือสั่งการบอกเจ้าหน้าที่ทุกคนเฮ้ยเงียบเงียบเงียบเงียบ
ค่อยพาย ส่องไป แป๊บหนึ่งนะคุณนะ
แล้วบอกชาวบ้านด้วยนะชาวบ้านเขามารอดูภารกิจเนี่ย

ไม่ใช่แค่ชู่อย่างเดียวนะต้องให้ชาวบ้านคือคือกันออกไปก่อน
แล้วห้ามเอาชาวห้ามชาวบ้านเอามือถือเอาไฟฉายส่องส่องอะไรนะ

พอมันได้ยินเสียงคนวุ่นวายอะไรอย่างนี้มันมุดน้ำทันที

ทีนี้รออีกสักประมาณ สามสี่ ชั่วโมงตีสองสิบนาที

สี่นะที่เจ้าหน้าที่เขาตามหาถึงเจอ

สุดท้ายตีสองกว่าเจ้าหน้าที่จับจระเข้ดังกล่าวได้เลยนะฮะ

พี่สมพงศ์พึ่งชูบอกว่าหลังจากนำเรือลงค้นหาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้ว
กระทั่งเห็นแววตาสีแดงแว๊บของมันนะคุณ
สาดส่งออกมาตีวงล้อมทันที
แต่จราเข้ทั้งไหว้หนีทั้งมุดน้ำ
ซุ่มอยู่อีกหลายชั่วโมงจับได้ในที่สุด

อาการเนี่ยก็ไม่ดุร้ายนะครับ วัดความยาวได้สองเมตรสิบน้ำหนัก ค่ะ
ประมาณเก้าสิบกิโลนะฮะก่อนจะมัดแขนมัดขาผูกปากจอราเข้ไว้
มอบให้กับประมงจังหวัดนำไปยังสารที่เลี้ยงจราเข้ต่อไป

นี่ฉันนึกว่ามันไปหวั่นแล้วแต่มันยันใช่ไหม
เราต้องพิสูจน์ไงเอามือยื่นไปอย่างนี้อย่าอย่าอย่ายื่นอย่ายื่นคือเขาจะซึมซึมหน่อยอะ
ก็ต้องดูนะว่ามันมีรังจราเข้หรือว่ามีตัวอื่นหลุดออกมาอีกหรือเปล่า
แล้วก็ต้องสืบหาที่มาว่ามันหลุดมาจากไหนนะฮะ ค่ะ